อีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ตีกันในร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
คุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย
ศึกครั้งนี้มีทั้งเสียงฟู่เสียงซ่า
เพราะคว้าขวดน้ำอัดลมคือฟาดใส่กันตีใส่กัน
ไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับ

คือเขาฟาดไปก่อนสองขวดนะฮะ ค่ะ
แล้วลากคนเจ็บมาใกล้กับตรงบริเวณถัง

แล้วจะตีต่อขวดที่สาม ฟาดอีกขวดนึงเป็นขวดที่สาม

คว้าได้ก็ฟาดคืนครับคุณผู้ชม เอาสิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านก๋วยเตี๋ยว

ริมถนนอำเภอลำปลายมาสที่บุรีรำครับ

ลองดูวงจรปิดที่เห็นคนก่อเหตุเขานั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะไม้หน่อยนะฮะ

แล้วคนเจ็บเนี่ยเป็นพ่อค้าขายไม้

สั่งก๋วยเตี๋ยวพอได้ก๋วยเตี๋ยวถือชาม

โต๊ะอื่นยังว่างและไม่มีลูกค้านั่ง

ก็เดินไปนั่งที่โต๊ะนั้นที่มีคนเขานั่ง

จังหวะนั้นเองเนี่ยงงเหมือนกัน

ปรากฏว่าคนก่อเหตุ

แล้วก็เอามาฟาดไม่ยั้งนี่จังหวะเดินไปนั่งแล้วฮะ

ไม่ได้เยื้องไปอีกมุมหนึ่งด้วยนะฮะ

จู่ก็ลุกขึ้นไปเดินหยิบขวดน้ำอัดลม
ฟาดขวดที่หนึ่งฟาดขวดที่สอง

ก่อนที่ถูกเขาเอาคืนฮะนี่นะฮะจังหวะที่เขาเอาคืนเนี่ยนะครับ

คนที่ถูกทำร้ายตอนแรกเนี่ย

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คนในร้านเจ้าของร้านยืนนิ่ง

น้ำอัดลมในร้านก๋วยเตี๋ยว
จ้าของร้านฮะ เอาเอาเอาขวดขวดขวดน้ำอัดลมจ้ะ คนใหญ่นี่ยังเอา
มาจับไปตีก่อน จ้ะแล้วก็กระชากมา กระชากคนน้อยมาล้มลง แล้วก็ตีอีก จ้ะ พอตีปุ๊บคนน้อยสู่คืน สู่คืนก็ก็เลย กระแทกคนใหญ่ล้มลง ล้มลง สู้ สู้แล้วกระแทกล้มลง ไม่รู้หรอกครับว่าน้ำอัดลม

นองพื้นนั่นคือสีเลือดสีแดง
ฮะค่ะคนเจ็บทั้งคู่นะครับ

คงต้องรอสอบปากคำเพิ่มเติมครับ

อารมณ์อย่าร้อน อันตรายนะฮะ จริงค่ะ